สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนอึ่งเอ้ยรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วค่ะ
แม้เสียงอึ้งอ้างอึ้งอ้างขณะนี้นี่คือสัญญาณของฤดูฝนที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
และนี่คือสัญญาณว่าเย็นนี้จะได้กินต้มอึ่งหรือว่าปิ้งอึ่ง
ช่วงเช้าแบบนี้เพราะว่าบางหน่วยเลือกตั้ง
ยังทำอะไรไม่เสร็จหรือว่าเรื่องของการนับคะแนน
ยังยังยังยังไม่เสร็จเนี่ยเอ้ายังทำงานกันได้ต่อไหม
ดูจากภาพถ่ายดาวเทียมตีห้าห้าสิบสองนาทีตอนนี้นะคะ
ทั่วไทยไม่มีฝนเลยอะไม่มีเมฆฝนเข้ามาเลย
และช่วงนี้นะคะที่บอกว่าเป็นการเริ่มต้น
มีสิ่งที่เป็นสัญญาณของฤดูฝน
โดยเฉพาะลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งก็คือลมฝนประจำฤดู
เขาเริ่มเข้ามามีอิทธิพลทำให้เกิดฝนในพื้นที่แล้วนะ
แต่อาจจะยังไม่หนักพอที่จะทำให้ทางตอนบนของประเทศเกิดฝนนะคะ
วันนี้ตอนช่วงเช้าจนถึงเที่ยงไม่มีฝน
แต่ฝนจะมาบ่ายแบบบ่ายแก่ๆเลยอะประมาณสี่โมงเย็น

เน้นหนักภาคใต้เพราะว่าลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย

เขาจะเอาความชื้นเข้าสู่พื้นที่ภาคใต้
และนอกจากนี้ก็มีภาคเหนือบ้างเล็กน้อยนะคะ

ฝนไม่น่าห่วงเรื่องที่น่าห่วงคือนี่
น้ำเงินเข้มขนาดเนี้ยคลื่นในทะเลอันดามัน
คุณผู้ชมดูสิแตกต่างจากอ่าวไทยมากเลย
ถ้าเข้มขนาดเนี้ย สองเมตรค่ะคลื่นเรือเล็กคุณงดออกจากฝั่ง
ส่วนเรื่องของอุณหภูมินะคะหลังจากที่มีฝนตกลงมา
อุณหภูมิในประเทศไทยดีขึ้นลดลงอุณหภูมิลดลง
แต่ทีนี้บางพื้นที่ที่กำลังจะมีฝนหรือไม่มีฝน
อากาศจะร้อนอบอ้าวเราจะรู้สึกอึดอัดหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมช่วงนี้พอฝนเข้ามาแล้วเนี่ย
ต้องระวังฟ้าร้องฟ้าผ่า